ก็เป็นภาพที่น่าสลดหดหูใจเหมือนกันนะครับ
ลูกสาววิ่งไปกอดศพพ่อที่อยู่บนรถกู้ภัยเลย
เพราะว่าพ่อพายเรือออกหาปลา
แล้วก็ใช้ไม้พายเป็นด้ามอลูมิเนียม

มันไปพาดกับสายไฟที่มันพาดลงมาที่คลอง
และทำให้ถูกไฟช็อตจนเสียชีวิตครับ
นี่แหละครับเป็นเหตุการณ์ที่ลูกสาวทั้งสอง

ก็ไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์ขึ้นแบบนี้

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาของเมื่อวานนี้
เจ้าหน้าที่ตำรวจสพเมืองฉะเชิงเศร้า
รับแจ้งเหตุคนถูกไฟฟ้าช็อต

ในคลองบางปลานักที่หมู่หกตำบลหนามแดงอำเภอเมืองฉะเชิงเซาครับ
เจ้าหน้าที่รุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ที่เกิดเหตุอยู่ริมตลิ่งคลอง
ก็พบประชาชนเขายืนมุงดูจำนวนมาก
ข้างตลิ่งก็พบเรือของผู้เสียชีวิต

ใกล้กันก็พบไม้พายเป็นลักษณะด้ามอลูมิเนียม
ยาวประมาณสักสามเมตรปักอยู่ข้างเรือ
บริเวณหัวไม้พายพบรูขนาดใหญ่เป็นรอยไหม้
จากการน่าจะถูกไฟฟ้าช็อตเนี่ยนะครับ

กู้ภัยฉะเชิงเซาจำนวนสามนาย

เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็พบร่างของผู้เสียชีวิต

นำร่างของผู้เสียชีวิตขึ้นมาจากคลอง

ด้านของภรรยาของผู้เสียชีวิตนะครับเปิดเผยว่าสามีมีอาชีพหาปลา
ก็มักจะขับเรือยนต์ออกมาตกปลาในคลองบางปลานักเป็นประจำ
ใกล้ค่ำแล้วเห็นสามียังไม่กลับบ้าน
กำลังจะออกตามหาเพื่อนบ้านมาบอกข่าวร้าย
ว่าพบเรือของสามีจอดอยู่ริมตลิ่งใกล้จุดเกิดเหตุนี่แหละครับ
แต่ว่าไม่พบตัวของสามีเธอ
เมื่อมาถึงก็พบเรือเครื่องของนายสมพงศ์จอดอยู่จริง
สังเกตเห็นบริเวณหัวไม้พายมีรอยไหม้ขนาดใหญ่
ก็เลยคาดว่าระหว่างที่นายสมพงศ์กำลังจอดเรืออยู่กลางคลอง

ก็ต้องใช้ไม้พายในการพายเพื่อจะหาปลาเนี่ยนะครับ
ก็ยกไม้พายขึ้นแล้วอาจจะไม่ทันระวัง
ว่าด้านบนมีสายไฟแรงสูงมันพาดผ่านคลองแห่งนี้อยู่
ก็เลยทำให้ช่วงของไม้พายพาดไปโดนสายไฟแรงสูง
จนเกิดการที่ไฟช็อตนายสมพงศ์ตกน้ำ
แล้วก็เสียชีวิตครั้งนี้นะครับ
ก็ยังว่าได้เย็นแล้วทำไมเขายังไม่กลับ
ก็เลยพอดีข้างบ้านเขาไปบอกว่าตาแจ้วกลับหรือยังบอกยัง
แล้วพอดีผู้ใหญ่ชื่ออะไรก็จำไม่ได้แล้ว
ก็บอกว่า มาอุบัติเหตุตรงเนี้ย

เขาเห็นเรือจำได้ เนี่ยฮะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้มอบร่างให้เจ้าหน้าที่กู้ภัย
นำส่งโรงพยาบาลพุทธโสธรนะครับ
เพื่อให้แพทย์ทำการชนะสูตรอย่างละเอียดอีกครั้ง
ก่อนจะมอบให้ญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนา

เรื่องสายไฟที่มันพาดข้ามคลองแบบนี้นะครับ